คุณอาริยาจะพาไปดูมวยคู่เอก

ยังไม่มาแต่ที่จะพาไปดูเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ

มาอยู่ที่อบตค่ะคุณผู้ชม

เป็นไงล่ะศึกครั้งนี้

แล้วดันเจอคนจริงซะด้วย

โกงเก่งต่อยเก่งด้วยเหรอเนี่ยคือ